มาดูกันต่อกับหนุ่มคนนี้เลยดีกว่านะคะ

พามากราบไหว้สลับกันสองครอบครัว
คือพาไปไหว้แม่บ้านนี้ที

กลมเกลียวดูสิคะน้องยายากอดแม่แก้วของณเดชน์
นี่ส่วนณเดชน์ก็ไปไหว้แม่ปลา
หลายคนก็เลยบอกว่าเออเป็นการฝากเนื้อฝากตัว
น่ารักยังไงกันหรือเปล่า หลายปีแล้วหรือเปล่าล่ะ

ไปฟังคุณณเดชน์เปิดใจเรื่องนี้เลยค่ะ

ก็นานทีจะได้มีโอกาสอย่างนี้กันบ้าง

การันตีตำแหน่งว่าไม่ได้การันตีอะไรเลยนะฮะ

ที่ณเดชน์ไปเต้นท่าเตางอยไง
จังหวัดอุดรธานีโอ้โหคุณผู้ชมค่ะ

ใช่ถ้าเต้นว่าแซ่บแล้วนะคุณผู้ชม

ใช่เก้งกวางเขาไปดูที่เป้ากางเกง

ไม่รู้นะคะคุณผู้ชมงานนี้
แบรี่ของเราจะว่ายังไงที่คนหลุดโฟกัสอีกแล้ว

โอ้ย

หน้านี้ก็หน้าณเดชน์มาดูอย่างอื่นบ้างดีกว่า
ไม่เบื่อหน้าก็ไม่เบื่อเป้าก็ไม่เบื่อ

อันนั้นก็เก็บไปฝันที่บ้าน

คุณผู้ชมพวกเราก็จะโดนรวบตึงแล้วนะคะตอนนี้นะคะ